อันนี้เกิดเหตุของดิฉันไม่ใช่ชนกันแบบระเนละนาดขนาดนี้
แต่บอกเลยว่าคนขี่มอเตอร์ไซค์เจ็บหนัก
มายังไงไม่รู้แล้วถ้าคุณเป็นรถเก๋งคันนี้
คุณจะหลบทันไหมดูค่ะ
โอ้ยรถชนแล้วชนแล้วเครื่องกัน โอ้โห โอ้โหเนี่ยคือคนเนี่ยขออีกทีค่ะ
นี่ ค่ะ คุณ สองคนยังมองไม่ทันเลยโอ้โ ห มองไม่ทันอะมองไม่เห็นอะ
มันกลางคืนด้วย นี่เอาจริงถ้าเกิดไม่ชี้ลูกศรให้
ชี้ก็ยังมองไม่เห็นเลยคุณผู้ชม ใช่ นึกว่าเป็นดวงไฟบนถนน
เออ เนี่ยถึงถามไงว่าถ้าเป็นคุณน้ำแข็งคุณก๊อฟ
คุณเป็นเจ้าของรถเก่งคันที่คุณขับมาถามว่าคุณเบรกยังไง
คือกล้องหน้ารถอะโอเคแหละมันจับภาพเอาไว้ได้นี่คือข้อดีของกล้องหน้ารถนะคะ
ผู้ใช้ติ๊กต๊อกแล้วเขาเป็นเจ้าของคลิปนี้นี่แหละเขาเป็นคนโพสต์เอง
ข้อความของเขาก็คือบอกว่าผมพยายามสุดแล้วครับ
ทำได้แค่โยกหลบแต่มันหลบไม่ทันจริงๆ
แล้วก็มีบอกด้วยนะคะว่าอยู่ตรงนี้คืออำเภอคลองขลุงค่ะ
คนเข้าไปให้ความคิดเห็นกันเต็มเลย
หลายคนก็เข้าใจว่าไม่ต้องโทษตัวเองเพราะดูแล้วมันก็เป็นเหตุสุดวิสัยจริงๆ
มันทำไมล่ะเขาบอกเขาขับรถมาดี
มอเตอร์ไซค์เนี่ยขี่มาจากเลนซ้ายอยู่ดีพุ่งสวนตรงเข้ามาที่หน้ารถเขาอย่างจัง

ทีนี้มีคนเข้าไปคอมเมนต์เยอะอยากรู้ว่าแล้วตกลงมีใครเจ็บใครเป็นอะไรไหม
เจ้าตัวคนที่เป็นเจ้าของรถเก๋งคนขับเนี่ยบอกว่าตัวเขาไม่เป็นอะไรมาก
แต่คุณคิดว่าคนขี่มอเตอร์ไซค์จะเป็นไง

จริงเพราะเขาเข้าไปตอบโพสต์แล้วบอกว่าคนขี่มอเตอร์ไซค์เจ็บหนักค่ะ
ฉะนั้นเอามาเตือนภัยคุณผู้ชมนะคะ
ขับขี่ด้วยความปลอดภัยในวันหยุดแบบนี้ค่ะ